ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บึงกาล
เราสูญเสียชีวิตของตำรวจไปหนึ่งนาย
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยมาดักยิงจนเสียชีวิต
ซึ่งข้ออ้างของผู้ต้องหาของผู้ก่อเหตุเนี่ย
อ้างว่าแค้นที่ตำรวจนายนี้มาจับลูกน้องที่เป็นมือขวาของเขา
นี่ตามไปยิงเสียชีวิตนะฮะมีภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับในช่วงเกิดเหตุนะครับ
กล้องวงจรปิดตรงนี้คือหน้าวัดปู่องค์แสนถนนโซ่พิสัย
ขับรถมานะครับ แล้วคนร้ายเนี่ย
ยิงใส่นะฮะสิบตำรวจเอกโยธการโยธาชัยอายุ
หมู่งานสืบสวนสพโซ่พิสัยขับกระบะมาในเส้นทางนี้นะครับ นี่ฮะถูกคนร้ายเนี่ย มาดักยิงแล้วก็หลบหนีไปวงจรปิดมีสองมุมนะครับ คือจะเห็น
ว่านายพรมมาบุญเรืองนามหรือว่าในไก่มือปืนนี่อีกมุมหนึ่งเดิน
ลงมาจากรถกระบะคันหน้าเดินมาทางฝั่งคนขับ พอสิบตำรวจเอก
โยธการ พยายามขับรถหนีเนี่ยยิงใส่ทันทีแล้วก็ยังวิ่งไล่
ตามไปยิงอีกด้วย สุดท้ายสิบตำรวจเอกโยธการเสียชีวิตนะครับเหตุ
การเกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้
นี่ฮะจังหวะนี้นะครับพยายามขับรถหนีแล้วยังวิ่งไล่
ยิงต่ออีก สุดท้ายเสียชีวิตนะฮะ นี่ครับกระบะของกลุ่มผู้ที่
ก่อเหตุนะครับ
ตำรวจเอกโยธการเนี่ยขับรถกระบะอีซูซูสีขาวนะครับ ทะเบียนบ
ไม้งองูเจ็ดห้าห้าบึงการมากับเพื่อนสองคนมุ่งหน้าเข้าตัวอำเภอโซ่พิสัย
มาถึงจุดเกิดเหตุคนร้าย ขับรถกระบะมาจอดประกบหน้าหลังเลย
นะครับโดยนายพรมมาคนร้ายเนี่ยอยู่รถคันหน้า เดินเข้าไปหา
ตำรวจเอกโยธการ นะฮะช่วงนั้น สิบตำรวจเอกโยธการเนี่ยไหวตัวทัน พยายาม
ขับรถฝ่าออกมาเพื่อจะหนีออกมาแต่ถูกนายพรมมาเนี่ยใช้
ปืนยิงใส่ คือกระสุนเนี่ยเข้าหัวไหล่ขวานะครับทำให้รถกระบะ
ของสิบตำรวจเอกโยธการเนี่ยเสียหลักตกข้างทาง แล้วก็เสีย
ชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุส่วนคนร้ายเนี่ยหลบหนีไป นี่เป็นเหตุการณ์ที่
ปิดเนี่ยทำให้ทราบว่าผู้ต้องหาที่ร่วมก่อเหตุมีทั้งหมด
คน สพโซ่พิสัยเนี่ยได้ตัวมาหมดแล้วนะครับนำตัวมาสอบปาก
คำนะครับท่านผู้ชมครับสี่คนนี้ฮะ มีนายพรมมาบุญเรืองนามหรือ
ในไก่ที่เป็นคนลงไปยิง นายวีรศักดิ์ประทุมมาหรือว่าใน
แดงนายฉัดชัยกิ่งเพชรหรือนายปอนและนายไกรวิทย์โทนหงษา
หรือในตง หลังจากสอบปากคำเสร็จตำรวจก็นำไปคุมขังไว้ใน
ห้องคุมตัวผู้ต้องหา ผู้ต้องหาเนี่ยสารภาพว่าทำไปเพราะแค้น แค้น
ที่สิบตำรวจเอกโยธการผู้ตาย มาจับลูกน้องที่เป็นมือขวาหลาย
ครั้งเหลือเกิน ก็เลยมาดักยิงเขา ตำรวจเนี่ยไปตรวจยึดอาวุธปืนของ ค่ะ
กลางด้วยนะครับเป็นปืนขนาดเก้ามมยึดได้หนึ่งกระบอก พร้อมกับกระสุน
ปอนหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหานะครับ วันนี้เขามานะฮะ ญาติ
นายฉัดชัยเนี่ยฮะคนนี้ฮะชื่อว่าในรุ่งทองแท้นะครับ บอกว่าเมื่อคืน
หลานชายมาบอกบอกว่าช่วยพาไปมอบตัวกับตำรวจหน่อย

หลานชายบอกว่าคือตอนนั้นเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยได้รับแจ้งว่า
มีรถของตำรวจเนี่ยขับมาแต่ว่าเป็นตำรวจปลอม

ก็ขับตามไปไม่มีส่วนร่วมอะไรในการก่อเหตุเลย

แต่ว่าทางญาติของนายฉัดชัยเนี่ยเขายอมรับว่าหลานชายเขา
มีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แกเนี่ยมีพ่อแม่อีกไหมฮะ เขาไม่ได้ก็ไม่ได้เขาไม่รู้เรื่อง

พามามอบตัวเขาบอกกับพี่ว่ายังไงครับผม เขาก็บอกว่าให้ขอพา
ผมกลัวกลัวอันตรายตรงนั้น แล้วพี่ได้ถามเขา
ส่วนนายพรมมาเนี่ยมีญาติมาเหมือนกันนะ
นายพรมมานี่เป็นมือยิงเลยนะครับ

ที่โรงพักบอกตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่รู้เหมือนกันว่านายพรมมาเนี่ยไปก่อเหตุแบบนี้ทำไม

เธอบอกว่าที่นายพรมมาสารภาพว่าแค้นที่ตำรวจเนี่ยมาจับลูกน้อง

ไม่รู้ว่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค้ายาเสพติดอะไรยังไงหรือเปล่า
รู้ว่าถูกจับก็เลยมาที่โรงพัก ตกใจจ้ะ แล้วได้ได้คุยกับแกบ้างหรือยังว่าเอ๊ะทำไปทำไมหรือว่าอะไรยังไง ยังจ้ะยังบ้านได้ได้บอกกัน

พาพวกมาขับรถปิดหน้าปิดหลังแล้วเดินลงไปยิงเขา

แม่ของนายไกรวิทย์หนึ่งในผู้ต้องหานะครับ

บอกว่าเมื่อคืนนี้ลูกชายเนี่ยนอนอยู่บ้านทั้งคืนนะ

แล้วช่วงสายเนี่ยตำรวจมาที่บ้านมาจับตัวลูกชาย
แม่ยังไม่รู้เลยว่าลูกชายเนี่ยไปทำอะไรมา
ตำรวจบอกว่าลูกชายนั่งรถไปกับ
ฉัดชัยที่เป็นกลุ่มผู้ต้องหา

โดยลูกชายเนี่ยยืนยันกับแม่ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้น

แม่เขาก็ยิงกันแม่บอจักบอก
ถามจริงแม่คือลูกเราเนี่ยคืออยู่ในกลุ่มที่อาจจะร่วมกันฆ่า
แม่มั่นใจในความบริสุทธิ์ของลูกเราไหม

เขาว่าต้องต้องบ่ได้เกี่ยว ผู้ขาเขาก็รับไปดู
นี่ฮะผู้ต้องหาเนี่ยสี่คน
แต่แม่บอกเอ๊ะนายฉัดชัยกิ่งเพชรลูกชายแม่นอนอยู่บ้านทั้งคืน

ทีนี้ค่ะภรรยาผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านโซ่ค่ะ
เขาเห็นเหตุการณ์นะคะนางสุภลักษณ์แท่นหินเขาก็เลยเล่าให้ฟัง
เขาเห็นรถของสิบตำรวจเอกโยธการเสียหลัก
พุ่งชนกระถางต้นไม้ของชาวบ้าน
แล้วก็มีเพื่อนของสิบตำรวจเอกโยธการนั่งอยู่ในรถ
พยายามจะร้องขอความช่วยเหลือ
คือได้ยินเสียงตะโกนร้องออกมาว่าช่วยเพื่อนผมด้วยเพื่อนผมถูกยิง
เธอก็ดูว่าเอ๊ะไม่มีรถคนร้ายตามมาใช่ไหมก็เลยเข้าไปช่วย
แล้วก็รีบบอกชาวบ้านให้แจ้งกู้ภัยให้รีบมาช่วย
ช่วงที่พยายามจะยื้อชีวิตนะคะเจ้าตัวก็ไม่มีสติแล้วแต่ยังมีลมหายใจ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ คนร้ายเนี่ยเหิมเกลิมมาก
ขณะตำรวจยังไม่กลัวยังลงมือก่อเหตุกับตำรวจได้
ค่ะ รถเขาเสียหลักไปเนอะมันก็เปิดประตูไม่ได้
มีแต่น้องคนที่นั่งข้างเขาบอกว่าช่วยเพื่อนผมหน่อยเพื่อนผมโดนยิง
เขาว่าก็ไปช่วยเอาน้องออกมาออกมาจากรถ
มาจอดขวางแล้วก็เรียกผู้ตายเนี่ยว่าลงมาลงมาก่อน
เขาก็บอกว่าเขาไม่ลงเดี๋ยวเขาว่าอย่างนี้เขาจะ หักรถหนี
มันก็เลยยิงยิงแบบมันมันไม่ได้ยิงตอนรถนิ่ง
เพราะว่ายิงเข้าประตูพอดีเลย
คุณผู้ชมคะแม่ของสิบตำรวจเอกโยธการค่ะ
คุณแม่ประภาวดีโยธาชัย ก็บอกว่าลูกชายมีความตั้งใจจะเป็นตำรวจตั้งแต่เด็ก
เคยพยายามจะสอบในร้อยแต่สอบไม่ติด
ก็มานั่งร้องไห้บอกว่าอยากเป็นในร้อยตำรวจเหมือนพ่อ
แม่บอกว่าตอนนี้ลูกชายเป็นตำรวจมา แปดเก้า ปีนะคะนี่คือภาพของผู้เสียชีวิตนะคะ
แม่บอกว่าก็บอกลูกตลอดให้ระวังตัว
เพราะว่าพื้นที่ในที่แบบลูกชายทำงานอยู่ยาเสพติดมันเยอะแม่บอกแบบนี้
แม่บอกว่าอยากบอกลูกชายค่ะว่าลูกทำดีที่สุดแล้ว
ที่ผ่านมาหมอดูเคยทักแม่ด้วยนะคะว่าจะสูญเสียลูก
แม่ก็ทำใจ เพราะว่าลูกก็ทำงานเสี่ยงจริงๆแต่ไม่คิดว่าลูกจะมาจากไป
ทั้งทั้งที่อายุยังน้อย อยากบอกคนร้ายว่า
จากทำลายชาติบ้านเมืองแล้วเนี่ยยังทำลายครอบครัวแม่อีกด้วยนะ
อยากให้คนร้ายได้รับความสูญเสีย อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนร้ายให้ถึงที่สุด
เรามีลูกอีกแค่สองคนเป็นความหวัง
ความหวัง เพราะว่า อายุยังน้อย
เรากำลังจะแบบพึ่งลูกเพราะว่าเราก็อายุมากแล้วเนอะ
เขาก็เป็นเด็กดีด้วยไม่เคยทำให้พ่อแม่หนักใจเสียใจตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา
ไม่เคยเกเลเคยบอกว่าไปออกไปข้างนอกระวังหน่อยนะลูก
แต่ก็เคยบอกพ่อเขาเหมือนกันว่าบอกลูกหน่อย
เพราะบ้านเรานะไปไหนมาไหนก็ระวัง
เขาก็บอกแม่ก็ห่วงอยู่นะแต่เราก็บอกว่า
ขนาดพ่อเขาก็เป็นเหมือนกันเขายังรอดมาได้
คนเราไม่ถึงที่ตายก็ไม่ตายก็คิดอย่างนี้
คุณผู้ชมคะคุณพ่อของผู้เสียชีวิตค่ะ
ร้อยตำรวจรีถนอมเกียรติโยธชัย
รองสารวัตรสืบสวนสภ.โซ่พิสัย
ก็เป็นตำรวจชุดเดียวกันกับลูกเลย
โอ้โหพ่อช็อกเลยคุณผู้ชม พ่อบอกว่าคือลูกชายเนี่ยชอบอาชีพตำรวจมาก ครับ

พ่อไม่ได้บังคับนะคะแต่ลูกอยากเป็นตำรวจเหมือนพ่อจริง
เรียนจบมหกเนี่ยสอบในสิบตำรวจ
แล้วก็ไปประจำการอยู่ที่สพคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีสักห้าปีได้
พ่อบอกว่าไม่เคยระแคะระคายมาก่อนเลย

แล้วที่ผู้ก่อเหตุอ้างว่าแค้นที่ลูกชายพ่อไปจับลูกน้องพวกเขาเนี่ยนะ
พ่อบอกว่าตำรวจก็ต้องจับคนที่ทำผิดกฎหมายสิ
ก็ต้องปรับรามยาเสพติดสิก็ต้องทำหน้าที่ของตำรวจสิ
ไม่ได้ไปเจาะจงว่าจะไปจับลูกน้องใครแต่ก็ปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจก็คือต้องจับคนร้าย
นี่นะคะแล้วพ่อบอกเลยว่าโอ้โหคนก่อเหตุทำไมเหิมเกลิมขนาดนี้
ยิงตำรวจจนเสียชีวิตอะ แต่พ่อก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำให้ขวัญกำลังใจของพ่อและตำรวจ
นายอื่นเสียไปนะคะจากการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ลงมือกับลูกชายเนี่ยผมว่ามันใช้คำพูดที่ ไม่ไม่ มันเหนือ
เขาพูดเขาเรียกอะไรฮะว่าไม่สมควรที่ต้องใช้คำพูดลักษณะอย่างนี้
พวกเราก็ไม่ยอม คุณผู้ชมคะตำรวจแจ้งข้อหานายพรหมา
นายเวียรศักดิ์นายชัดชัยฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ส่วนนายไกรวิทย์แจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
แล้วก็สอบสวนขยายผลนะคะจับนายศิวะฤทธรรม
เพราะว่ารับฝากปืนจากผู้ก่อเหตุนะคะ ก็ถูกดำเนินคดีที่สพเมืองบึงกาฬนะคะ ครับ
ข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและรับของโจร นี่ค่ะ โอ้โห
คือเราต้องสูญเสียตำรวจฝีมือดีไปหนึ่งนาย ครอบครัวต้องสูญเสียลูกชายไปนะ ค่ะ
แต่ไอ้พวกนี้เนี่ย แก๊งค้ายาของมันเนี่ยไม่รู้ยังมีอีกกี่สิบกี่ร้อยคนนะฮะ
แต่ตำรวจเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่หวั่นไหวเขาก็จะเดินหน้าทำหน้าที่กันต่อไป